อิ่มหนำสำราญไหม ค่ะ รู้สึกอิ่ม ขึ้นมาทันที ครับ เอออิ่มแล้วต้องออกกำลังกายค่ะ พูดถึงการออกกำลังกายในการปั่นจักรยาน
ถือว่าเป็นการออกกำลังกายอีกรูปแบบหนึ่งช่วงปีหลังในกระแสก็มาแรงด้วยนะคะ
บอกว่าช่วงหลังนี้ธุรกิจนี่ก้าวกระโดดเลยค่ะ เราไปไขเคล็ดลับความสำเร็จพร้อมกันนะคะ กับคุณกมลวรรณการีพัฒน์ค่ะ ครับ
จักรยานเสือหมอบ เสือภูเขา จักรยานไฮบริด จักรยานแม่บ้าน และจักรยานเด็ก
ตอบโจทย์ทุกเพศทุกวัยที่รักการปั่น
ดำเนินธุรกิจนำเข้าและส่งออกจักรยานทุกชนิดมากว่า สามสิบ ปี

ช่วงปีที่ผ่านมาตลาดบ้านเรามีการตื่นตัวกับจักรยานเยอะมากนะครับ
อย่างที่เห็นว่ามีการให้ความสำคัญกับการขี่จักรยาน
ให้ความสำคัญกับสุขภาพออกกำลังกายนะครับ
แล้วก็ ธุรกิจโซนตัวนี้มีการเติบโตขึ้นสูง
มีความตื่นตัวในตัวจักรยาน
คนผู้ใช้ให้ความสำคัญกับจักรยานมากขึ้น
เขาเข้าใจว่าจักรยานที่เขาใช้งานธรรมดาทั่วไป
มีความแตกต่างยังไงกับจักรยานที่ออกกำลังกาย
ตรงนี้ครับมันมันมีความเปลี่ยนแปลงสูงในตลาด
พี ที ที Progress เริ่มจากส่งอะไหล่จักรยาน
ส่งขายตามร้านค้าแล้วต่อยอดหันมาประกอบรถจักรยานเป็นคัน
เสียงตอบรับดีจึงเริ่มลงทุนสร้างโรงงานประกอบจักรยานขึ้นค่ะ
สักพักใหญ่ๆนะครับ ตลาดมีการเติบโตขึ้น นะครับ
แล้วก็เริ่มมีจักรยานเป็นคันออกมาขายในตลาด
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เริ่มที่จะมองตัวรถ complete จักรยานที่เป็นคัน
เราก็เลยมองทางที่ขยายธุรกิจของเรานะครับ
โดยการที่ เราลงทุนในเรื่องของโรงงาน ประกอบจักรยานนะครับ
แล้วก็นำชิ้นส่วนต่างๆที่เราขายอยู่เนี่ยมาประกอบเข้าเป็นคัน นะครับ
เราก็ส่งจากสายงานที่เราทำอยู่เนี่ยเราก็มองว่ามันไม่น่าจะยากเกินไป
ในการที่เราจะ ปัดฝุ่นในธุรกิจที่เราทำ
แล้วก็ ผันมาเป็นโรงงานที่ประกอบจักรยาน
ซึ่งมีจักรยานหลากหลายแบบค่ะ ทั้งจักรยานใช้งานและจักรยานออกกำลังกาย
จุดเด่นคือดีไซน์ที่มีเอกลักษณ์ เลือกใช้อะไหล่ที่มีคุณภาพ แข็งแรงคงทน
ออกแบบมาเพื่อรองรับสรีระของคนไทยโดยเฉพาะค่ะ
ได้ผลิตรุ่น Touring Spring Classic สไตล์วินเทจรุ่นนี้ออกมานะคะ
เพื่อที่จะตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่ชื่นชอบจักรยานดีไซน์สวยใช้งานง่าย
และเป็นทางเลือกให้กับคนที่กำลังเริ่มต้นหันมาปั่นจักรยานด้วยค่ะ
ส่วนกำลังการผลิตอยู่ที่ สองหมื่น คันต่อเดือน
ร้อยละเก้าสิบ ส่งขายร้านจักรยานชั้นนำทั่วประเทศประมาณ สี่ร้อย ล้านค้าค่ะ
ปัญหานี้ผู้เชี่ยวชาญมีคำแนะนำค่ะ
ลองเจาะกลุ่มตลาดที่ คู่แข่งเราเขายังไม่ค่อยทำขึ้นมา

มีความคิดเหมือนกันอยากสร้างสินค้าที่มันเป็นนวัตกรรมใหม่ๆ
ที่มันเจาะกลุ่มตลาดใหม่ๆนอกจากมีอยู่เดิม
พร้อมยึดหลักความใส่ใจในรายละเอียดทั้งในเรื่องของคุณภาพสินค้า
รวมไปถึงความปลอดภัยของผู้ปั่นจักรยาน
ทำให้ธุรกิจสามารถประสบความสำเร็จ
เป็นร้านขายจักรยานครบวงจรลำดับต้นของประเทศ
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน